สนับสนุนโดย บริษัท ปตท จำกัด มหาชน
ทำไมถึงวันนี้ถึงมาทำกระดาษกันครับ?

ไปเก็บห้องให้พี่สิบำเพ็ญประโยชน์ด้วย
ห้องพี่รกมากเลยตอนนี้

ดีใจที่ได้มาทำสมุดทำมือนี้
มันเป็นหนึ่งกิจกรรมอาสาที่มันดีมากเลยอะ
Power Ranger เนี่ยมันเป็นฮีโร่ตัวหนึ่งอะครับ
ที่เราสร้างมันขึ้นมาเพื่อบอกว่าใครๆก็เป็นฮีโร่ได้นะครับ
โดยเริ่มทำจากเรื่องง่ายๆ คือการเอากระดาษใช้แล้วหน้าเดียวมาทำให้เกิดประโยชน์
ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการไปทำค่ายอาสาคือการที่เราจะต้องไปสร้างห้องน้ำไปสร้างห้องเรียน

กิจกรรมนี้เราก็เลยมีความรู้สึกว่ามันเป็นหนึ่งกิจกรรมอาสาที่มันสามารถต่อยอด
หรือว่าไปควบคู่กับกิจกรรมค่ายอาสาที่เราทำได้เลย
ขั้นตอนแรกง่ายที่สุดเลยคือเอากระดาษใช้แล้วหน้าเดียวเนี่ยครับ

ถ้าซึมมากๆแล้วรู้สึกว่ามันเหมือนคล้ายๆใช้สองหน้านั่นแหละ

เขาบอกว่าถ้ามันซึมเนี่ยก็ทิ้งไป
ฉันว่าไม่ดีถ้ามันซึมเนี่ยก็พามันไปเที่ยว
พามันไปแบบดูหนังอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้หายซึมเนาะ

สิ่งหนึ่งที่เราอยากให้ทุกคนแต่งแต้มลงไปก็คือ

นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองวาดกันดู

เพื่อที่จะทำให้มันกลับมามีคุณค่าอีกครั้ง
เพราะฉะนั้นเวลาที่คุณให้อะมันคือสิ่งที่มีค่า
ที่มันเรียกว่าจิตอาสาที่คุณจะทำเพื่อเขา

โครงการนี้เนี่ยแหละให้คุณเริ่มทำเรื่องง่ายๆ

เข้าวัดทำบุญหรือบริจาคเงินมันไม่ใช่เรื่องยากที่จะทำอะ